นั่นคือ จุดแรก บอกเนี่ยเบอร์ จีบยังไงจีบยังไงจีบยังไง

คุณอยากจะแต่งงานไหม ได้ไหม ไม่มีใครไม่มีใครไม่อยากหรอก
มันเป็นช่วงเวลาที่ ที่เหมาะ มันเป็นธรรมชาติมาก
ผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติมาก คือนอกเหนือจากต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย
ก็คงจะเป็นความรักนี่แหละมั้งมันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย
และมันเกิดขึ้นแบบไม่เร่งรีบ มันกำลังน่ารัก
แล้วก็จริงๆแล้วคุยกันมานาน มาก อืม อืม
น่าจะเจ็ดปีละ น่าจะเข้าปีที่เจ็ดปีเนี้ย อืม ค่ะ
แต่เราก็เพิ่งมาให้คนได้รับรู้เนี่ยสามปี
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็อยู่ในระยะเวลาที่ที่พอเหมาะพอเจาะ
ในเรื่องของ เอ่อการทำงานนี่สำคัญ เราต้องให้เกียรติเขา อืม
เพราะหนึ่งเนี่ยวงการบันเทิงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
การที่เรามีโอกาสให้เขาได้โลดแล่นอย่างอิสระในการทำงานเนี่ย
มันจะทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ
ใช่ เพราะเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขา อยากให้ทั้งเขา
และ สังคมบันเทิง จดจ้องเขาในเรื่องของการทำงาน อืม
ไม่อยากให้มาจดจ้องในเรื่องของความรัก
เราเลยรู้สึกว่าแบบอยากให้เขาเต็มที่กับสิ่งที่เขารัก
เพราะว่าน้องเขาจะจะรักการทำงานมากๆ
คุณเริ่มต้นความรักครั้งนี้หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเริ่มต้นมาจาก
ก็ประทับใจตรงเรื่องของเรื่องของครอบครัว
แล้วก็ประทับใจในเรื่องของความเก่งของเขา

ไอ้โทรบอกมาดอย่างนี้ผู้ชายเจ้าชู้แน่

อันนี้คือแบบโคตรอ่อนมากเลย

แบบผมก็เป็นทำทำได้แค่เนี้ย

ก็ไม่ต่อครับก็อีกทีก็คือก็มาเจอกันตอนที่แบบ รับปริญญาแหละ

ก็มีโอกาสได้ ได้ไปเจอ

ถ้าเราจะเริ่มคุยกันเป็นพี่น้องก่อน ซึ่ง อืม
ซึ่งก็ได้คำตอบรับที่บอกว่า

เราก็เลยว่าก็ก็ตามนั้น อืม
นั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นมันธรรมชาติมากๆ

เอ๊ะ พอการศึกษาพาไป

คือตอนเขารับปริญญาตรี

การศึกษาสำคัญนะครับเด็กๆ

ทุกเรื่องราว ไม่ ทั้งชีวิตทั้งความรัก ทั้ง ชีวิตทั้ง ความรัก

เป็นเจ็ดปีที่มีทุกข์หรือสุขมากกว่ากันครับ
ส่วนใหญ่จะมีแต่รอยยิ้มครับ

เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะกัน เลยอะครับ อืม
เป็นเรื่องแบบไม่มีเลยนะจริง
จะเป็นเรื่องที่ผมอินดี้นี่แหละ เออแบบ อ่า

บางทีก็อ๋อเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมยังเป็นบกพร่องของผมอะฮะ

ผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจความเป็นครอบครัวเท่าไหร่

ก็จะไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของการที่เป็นครอบครัว
ก็จะแบบไม่ค่อยใส่ใจตรงนั้นเท่าไหร่

ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาส
แต่ละคนได้ได้ได้ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อน

นั่นคือสิ่งที่ที่ที่ต้องมีให้กันและกันนะ
คือพอเราไปคิดอยู่ฝ่ายเดียว
มันจะเป็นเรื่องของ เห็นเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากให้มัน พร้อมและสบาย
กันทั้งคู่อยากให้แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่แล้วจริง ๆ ก่อน เพราะว่า
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่จะมาเริ่มต้นครอบครัว
มันมีอะไรที่เป็นภาระเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบ

ก็ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ ควรนะครับอืม

น้องก็เป็นคนที่มีทุกอย่างตอนนี้นะครับ
เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็
เป็นลูกที่กตัญญู ที่สุดตั้งแต่เคยเจอนะครับ
แล้วก็คือชื่นชมมากแล้วก็ดีใจ มากๆเลยที่แบบ ได้เจอกัน

สิ่งที่เขา บ่นกับผมตลอดเวลาก็คือเขา
เขาอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขากลุ่มที่เขาสนิท
นี่เราก็วางแผนกันแล้วว่าเราอะเราอยากจะมีทริปกันช่วงวันเกิดเขา
แต่ก็ได้ไม่ได้ไม่รู้

เพราะว่าน้องค่อนข้างทำงานหนัก

แล้วก็ตอนนี้มาจับมือกันพักผ่อนกันอยู่
ใครจะแบบนอนได้แบบเต็มอิ่มมากกว่ากันในหนึ่งอาทิตย์
สิ่งที่ผมอยากให้อยากอยากเห็นก็คือ
น้องเขาค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ผมอยากให้ มีคนรักเขาแบบนี้แบบ ไปนานแสนนาน
แล้วก็อยากให้เขาสร้างรอยยิ้มให้กับ ทุกคนที่รักเขา
แล้วก็ อยากให้ เขามีความสุข มากที่สุดในทุกๆวันเลยจริงๆครับ